คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของคุณยายท่านนี้นะคะ
ที่ถูกเรียกเงินผู้สูงอายุคืนสิบกว่าปี
แปดหมื่นกว่าบาทเนี่ยค่ะเรื่องนี้ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมากนะคะ
เราตรวจสอบให้คุณยายท่านนี้เนี่ยชื่อว่า
อายุแปดสิบเก้าแล้วค่ะเป็นชาวบ้านในตำบลเจริญศุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ร้องมาที่ทีมข่าวนะคะบอกว่าเนี่ยโดนกรมบัญชีกลางส่งหนังสือมาที่บ้าน
เรียกคืนเงินผู้สูงอายุย้อนหลังสิบปี ถ้าไปไล่ดูยอดเงินผู้สูงอายุนะคะ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามถึงสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ที่คุณยายได้นะคะแจกแจงมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มก็คือเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ก้อนแรกคือ สองพันหนึ่งร้อย บาท ปี ห้าสี่ถึงห้าห้า แปดพันสี่ร้อย บาท
ก้อนที่สองก็เนี่ยรวมกันแล้วเป็นเงินหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยบาทนะคะ
ทีนี้ค่ะปีห้าหกอีกแปดพันเจ็ดร้อยบาทปีห้าเจ็ดถึงหกหนึ่ง
ปีละ เก้าพันหกร้อย บาทรวมเป็นเงิน สี่หมื่นแปดพัน บาท
ปีหกสองเริ่มจ่ายเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน แปดพันแปดร้อย บาท
ระงับจ่ายธันวาคมปีหกสองดังนั้นรวมเป็นเงินทั้งหมดที่คุณยายได้ไปนะคะ
ครับ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาทนี่คือเงินต้นนะ
ไม่ได้รวมดอกเบี้ยนะที่เรียกคืนนะคะ หนังสือเรียกคืนเงินเนี่ยค่ะส่งไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลอบตเจริญสุข เจ้าหน้าที่ก็เลยไปแจ้งถึงบ้านคุณยายก็ ครับ
ว่าอ้าวเจ้าหน้าที่มาบอกว่าจะโดนเรียกเงินคืนทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ยรู้แค่เงินต้นดอกเบี้ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเท่าไหร่
เหตุผลก็คือคุณยายขาดคุณสมบัติเพราะได้รับเงินบำนานพิเศษจากลูกชาย
คือจ่าสิบเอกจักราวุธโลสุวรรณทหารสังกัดมทบยี่สิบเอ็ดนครราชสีมา
เสียชีวิตจากเหตุคลังแสงระเบิดเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้า
ต้นสังกัดจ่ายเงินให้พ่อกับแม่คนละห้าพันบาทต่อเดือน
แต่หลังจากสามีเสียชีวิตเหลือคุณยายคนเดียวที่ได้รับเงินบำนานของลูกชายก็คือเดือนละห้าพันบาท
ซึ่งเงินจำนวนนี้สำหรับคนชะลาที่ไม่ได้ประกอบอาชีพไม่มีรายได้กินอยู่ก็ไม่พอแล้ว
แล้วคุณยายก็ป่วยหลายโรคเป็นโรคหัวใจขาดเลือดสมองฝ่อหัวใจโตโรคซีด
ต้องจ่ายค่าจ้างรถไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเดือนละหลายรอบ
คุณยายเลยบอกว่าโดนเรียกคืนแบบนี้โอ้โหน้ำตาร่วง
มืดแปดด้านไม่มีเงินคืนแน่
ก็ไม่รู้ทำไมจู่กรมบัญชีกลางมาเรียกเงินคืนแบบนี้
ไม่ได้ทักท้วงมาตั้งแต่ต้น

ฉันไม่มีเงินจะให้เขาเลยอยากมาถามนักข่าวว่า
เขาเอาที่เอาเงินคืนแล้วเขาจะเอาดอกเบี้ยด้วย
ฉันไม่ได้ไปกู้ไปยืมเนอะ ถ้าไม่ให้ฉัน เงินคนแก่นี่ไม่ให้ฉัน
ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ให้ฉันก็ทำไมไม่บอกแต่เดิมเนอะ
มาตัดแล้วมันตั้งเกือบปีแล้วมาเร่งเงินฉันจะเอาไหน
เพราะว่าถ้าแจ้งแต่แรกฉันก็ไม่แม่ที่ฉันทำไม่แจ้งบอกอะไรเลย
สงสารแม่ตัวเองค่ะสงสาร
ก็อันนี้คือในมุมของคุณยายนะ ใช่ค่ะ
รับเงินผู้สูงอายุเมื่อปี
คือล่าสุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับทางกรมบัญชีกลางชี้แจงแล้วนะครับ
บอกว่าที่เรียกเงินคืนจากคุณยายเนี่ย
เนื่องจากรับซ้ำซ้อนกับเงินบำนานทหารของลูกชาย
เนื่องจากตามหลักเกณฑ์แล้วเนี่ย
คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ต้องไม่เป็นผู้ได้รับเงินบำนานเบี้ยหวัดบำนานพิเศษหรือเงินอื่นใดลักษณะเดียวกันแบบนี้
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าก็เดี๋ยวจะไปทำความเข้าใจกับคุณยายเพิ่มเติมด้วยในประเด็นตรงนี้นะคะ
เพราะว่ามันเป็นหลักการหลักเกณฑ์แบบนี้อยู่แล้ว
ซึ่งเขาก็หยุดจ่ายตั้งแต่ปีหกสองใช่ไหมฮะ
แล้วก็เนี่ยฮะก็มาเรียกต่ออะไรตรงเนี้ย
ก็แม่มันก็เป็นเรื่องของรายละเอียดของระเบียบทางราชการด้วยนะ